พาไปที่ตลาดพระขนงเมื่อคืนสักประมาณห้าทุ่ม
มีคนเอาเด็กทารกอายุสักประมาณสามสิบวันไปทิ้ง
ยุงตอมกัดจนเด็กร้องไห้จ้าครับ
ตอนนี้ตามหาตัวพ่อแม่ที่เอาไปทิ้งอยู่นะครับ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึง
ได้รีบมาที่เกิดเหตุทันที
เพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าเขาแจ้งไปเนี่ย

เป็นเด็กทารกเพศชายอายุไม่เกินสามสิบวัน
ห่อด้วยผ้าอ้อมแล้วก็ทับด้วยผ้าเช็ดตัว

ตลาดอะน้องมิ้นคือยุงมันเยอะนะ
แล้วก็เอาเด็กไปวางไว้บนโต๊ะขายของ
เป็นแผงขายของที่ตลาดพระขนงเขตทวีวัฒนากรุงเทพ
เรื่องต้นเนี่ยตามตัวไม่ได้มีบาดแผลอะไร

นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนให้เขาดูแลกันก่อนนะครับ

จอดใกล้ตลาดกับจุดที่พบเด็ก

ได้ยินเสียงนะเหมือนแฟนกันทะเลาะกันทะเลาะกันทะเลาะกันไป
ทั้งคู่จะขี่ออกไปจากนั้นไม่นาน
ทำไมได้ยินเสียงเด็กล่ะเด็กร้องขึ้นมา
ก่อนที่พ่อค้าแม่ค้าเขาจะตื่นขึ้นมาเห็นว่าอ้าวมีคนเอาเด็กไปทิ้ง
ตัวนิดเดียวเองอะค่ะ เราอะตัวโตโดนยุงรุมกัดเรายังไม่ไหวเลยนะคะ ใช่เนี่ยฮะ
แล้วนี่เขาจะปัดป้องยังไงนะฮะตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ยืนยันว่า
ชายหญิงที่ไปจอดรถทะเลาะกันนั้นเป็นพ่อของแม่เด็กหรือเปล่านะครับ
ต่อมาตำรวจโรงพักครองตันก็เป็นเจ้าของท้องที่เข้าไปตรวจสอบที่ตลาด
เช้าวันนี้ก็จะมีการไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ดูซิว่าใครที่เอาเด็กทารกคนนี้ไปทิ้งเอาไว้
ใครไม่เลี้ยงเดี๋ยวผมอยากเลี้ยงเองนี่ นะน่าสงสารนะครับอืม จริงๆนะ